แฟนได้ยินเสียงตะกะแตนถูกไหมหน้าเวทีมันคึกพี่แจ๊ค
ภาษาเราคือใจแม่มาลูกสาว
แคปชั่นพี่ตั๊กกะแตนก็คือบอกเลยว่าบิ้วตัวเองก่อนขึ้นเวที
แต่เท่าที่ดูแล้วมันบิ้วใจเราให้คึกคักตามไปด้วยค่ะ
นอกจากพี่ตั๊กกะแตนนอกจากคนดูแล้วก็บิ้วไปถึงคนใกล้ตัว
ช่างหน้าเอ่ยช่างผมเอ่ยก่อนขึ้นเวทีไปโยกรวมกัน

เห็นไหมบอกแล้วแต่ละคนเขาต้องมีลีลาพี่แจ๊คจะมาเดินนิ่งขึ้นเวที
สวัสดีค่ะตั๊กกะแตนไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เนาะมันต้องบิ้วกันก่อน
คุณผู้ชมโยกโยกไปแล้วยืดยืดดีกว่าค่ะ

เวทีไหนเวทีนั้นเห็นไหมยืดจริง

เวลาขึ้นเวทีเนี่ยโหเธอเต็มที่นะคะเต้นแบบไม่มีกระดูกไปเลยค่ะ
ขอวอร์มอัพแบบว่าคุณผู้ชมนักกีฬาอายอะนี่เพลาติสอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ขอขึ้นเวทีแบบนี้นะคะแล้วก็วอร์มร่างกายตัวเอง

หรือว่าจะเป็นการโปรยความเซ็กซี่อยู่ข้างเวที

เห็นความฮอตข้างเวทีอย่างขนาดนี้

มันจะเกิดอะไรขึ้นไปชมเลยค่ะ
ที่แบบว่าด้วยความที่กระแตเขายืดตัวอยู่แล้วตลอดเวลา

ประคองตัวเองก็เลยกลับมาเดินได้
ใช่คือถ้าเป็นเราคงแบบข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงกันตรงนั้นแล้ว
แหวกแนวเลยค่ะตัวแม่คนนี้พี่จิ้งหรีดขาว
ก่อนขึ้นเวทีทำอะไรจ๊ะขอมูแบบท่วมหัวท่วมกล้าวไปเลยจ้ะแม่จ
คือก็ไม่รู้นะว่าพี่เขาเนี่ยบริกรรมคาถาอะไรไปบ้างคือมันนานมากคล่องอยู่นานมากคุณผู้ชม
หลังจากบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จออกสเต็ปแบบนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เออเออเออเออ เออ เออเออเอออะแล้วก็ออกไปให้ความบันเทิงกับบรรดาแฟนๆที่รออยู่หน้าเวทีนะคุณผู้ ชมนะเออ เออ ค่ะอืม
ลีลาไม่เบานะไม่รู้เลยนะว่าก่อนขึ้นเวทีเขาต้องทำอะไรบ้างอะ

ไม่หรอก